ส่วนเรื่องของฟุตบอลนะครับก่อนหน้านี้ในทีมชุด ยู สิบเก้า ที่เรานั้นพลาดโควต้าไปบอลโลกรอบสุดท้ายในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีแล้วก็ทำให้ทางโค้ชระอิสระศรีทโรนั้นลาออกจากตำแหน่ง
สมาคมยับยั้งเรื่องนี้ไว้นะครับบอกให้ทำงานต่อแล้วก็จะให้ตำแหน่งคือเป็นผู้ช่วยของอเล็กซันเดรกามาในทีมชุดยูยี่สิบสามด้วยครับ
แต่ผลงานของทีมถือว่ายอดเยี่ยมมากแล้วนะครับ
ถ้าใครติดตามตลอดทุกเกมของทีมไทยชุดนี้มีเลือดนักสู้
แล้วก็ถือว่าไม่ยอมแพ้นะครับในแต่ละเกม
เพราะก็เพลี่ยงพล้ำตามอยู่หลายต่อหลายเกมแต่ก็สามารถที่จะกลับมาได้ครับ
สมาคมก็เลยอยากให้ทำงานต่อบอกว่า
เห็นถึงความสามารถแล้วก็ความทุ่มเทที่อยากจะให้พัฒนายาวชนต่อไป
แล้วก็ให้ก้าวนะครับไปสู่ระดับที่สูงขึ้นในอนาคต

ระหว่างวันที่ สิบสองถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ครับ
ก็ได้รับมอบหมายจากรายวัชให้เป็นกัปตันทีมชาติในชุดอาเซียนครับ
เขาบอกภูมิใจมากนะครับถ้าย้อนกลับไปตอนเด็กเนี่ย
สำหรับคำว่าทีมชาติกับเขาถือว่าห่างไกลกันมาก
แต่ติดทีมชาติในวัยขนาดนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากและยิ่งใหญ่
แต่ว่าพอมีโอกาสเป็นกัปตันทีมแล้วถือว่านี่คือที่สุดในชีวิตของเขาครับ
เลิมพงศ์ก็ยอมรับว่ากดดันแต่ก็พยายามจะโฟกัสกับหน้าที่ในฐานะกองหลัง
และจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเหมือนทุกเกมที่ผ่านมาครับ
อาเซียนครับทีมไทยจะเริ่มสนามเจอกับตีมอร์นะครับ
ราชมังคลากีฬาสถานในวันศุกร์ที่จะถึงนี้เวลาหนึ่งทุ่ม
ส่วนอีกสามนัดนะครับจะเล่นในบ้านต่อสิบเจ็ดพฤศจิกาพบกับอินโดนีเซียนะครับ
แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด จะออกไปเยือนฟิลิปปินส์แล้วก็ ยี่สิบห้า พฤศจิกานั้นจะกลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งพบกับสิงคโปร์